ภูมิคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่ง
แต่ไม่รู้นะว่าคลั่งจากอะไร ครับ
แต่ที่ทำคือแก้ผ้าล่อนจ้อนหนึ่ง อืม

ชุบแป้งทอดไม่ใช่ลงไปคลุกโครนอยู่ริมถนน

พลิกหน้าพลิกหลังพลิกหลังพลิกหน้า ค่ะ
ชาวบ้านไม่สบายใจหลายเรื่องเลยบอกคุณตำรวจมาตรวจสอบหน่อย

โอ้โหเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
ชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้ตอนพ่อค้าขายไส้กรอก
อายุประมาณห้าสิบปีนะครับ
ท่านไปแก้ผ้าอารวาสอยู่ริมถนนสายชายภูมินครสวรรค์

ตะบนโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิครับ
ถ้าถามว่าดูแล้วยังไงเนี่ย

พอเห็นรถสัญจรไปมาผู้ชายคนนี้ก็จะกระโดดขึ้น

จากนั้นก็จะมานอนเล่นโครนพลิกคว่ำพลิกหงายอยู่แบบนี้
ชาวบ้านโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเตือนภัยลูกหลาน
ที่ต้องสัญจรผ่านระวังให้ดีนำแก้ผ้าด้วยนะ
แล้วก็แจ้งตำรวจนะครับให้มาจับเถอะ

เบื้องต้นนะครับตำรวจแล้วก็กู้ภัยมาช่วยกันจับตัว
แล้วก็ควบคุมตัวไปตรวจสารเสพติด
แล้วก็ส่งไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วเดี๋ยวก็แจ้งความดำเนินคดีกันต่อไป
มีญาติไหมเป็นพ่อค้าขายไส้กรอกนี่น่าจะมีญาตินะ